เป็นร้านทองที่จังหวัดนครปฐม

ขอดูทองเนี่ยน้ำหนักห้าบาท

คือทางร้านเนี่ยเขาหยิบให้ดูสองเส้น

จังหวะที่เธอเอามาดูเนี่ย

สร้อยคอทองคำมาทั้งสองเส้นเนี่ยนะฮะ

ขวามือของร้านที่เหมือนกับจะมีกระจกอยู่

ลองเอาสร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาท

เอามือถือขึ้นมาเหมือนกับจะลองถ่ายรูปเซลฟี่หรืออะไรยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งโทรศัพท์มือถือเธอจะร่วง โทรศัพท์มือถือจะตกปึ๊กไปเลย แล้วเธอก็ต้องก้มลงไปเก็บโทรศัพท์มือถือนี่เห็นไหมฮะมือถือร่วงแล้วอ่าหยิบมือถือมา แล้วก็เดินกลับมา อืม
แล้วก็คืนทางร้านไปเส้นหนึ่ง

เดี๋ยวก็มาคืนอีกทีนึงแต่ทีนี้ทาง
เจ้าของร้านบอกว่าตอนที่เอามาคืนทั้งสองเส้น
เนี่ยคุณเขียนมาสอนค่ะมันมีอยู่เส้นหนึ่งรู้แล้วว่าไม่ใช่
เพราะทองทุกเส้นที่ร้านเนี่ยจะมีป้ายเนี่ยห้อยติดอยู่

แต่พอเอามาวางเนี่ยมีอยู่เส้นหนึ่งมันไม่ใช่
เดี๋ยวดูนะฮะพอวางเสร็จสองเส้นครบเนี่ย
คือเดินแบบกึ่งเดินกึ่งวิ่งออกจากร้านเลยอะ
แต่เจ้าของร้านเนี่ยเขารู้แล้วว่าแอบสลับทอง
เจ้าของร้านทองเขาโอ้โหเห็นแวบเดียวเขาก็น่าจะสังเกตได้แหละ
ใช่ อันไหนจริงอันไหนปลอมอุ้ย

ใช่คือหนีเนี่ยวิ่งหนีไปเนี่ยวนรอบตลาดเลยนะฮะ
แต่สุดท้ายเนี่ยตามจับกันเอาไว้ได้นะครับ
สุดท้ายนี่ฮะตามจับกลุ่มตัวจนได้นี่
เจ้าของร้านบอกนี่สองเส้นให้ดูเนี่ยเส้นละห้าบาท
นี่เห็นไหมถ้าของร้านเนี่ยจะมีป้าย

แต่ตอนเอามาคืนเส้นหนึ่งเนี่ยป้ายไม่มี
สุดท้ายเนี่ยมาดูภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่คุมตัวได้เนี่ยทีแรกเธอปฏิเสธนะฮะ
ก็พบว่าจังหวะที่โทรศัพท์มือถือตกนั่นแหละ
อาจจะแอบเนี่ยเอาทองอะไรเนี่ยที่อยู่ที่กระเป๋าเนี่ยฮะ
แต่ที่แรกเธอปฏิเสธนะครับสุดท้ายเนี่ยยอมรับสารภาพนะฮะ
น้ำหนักห้าบาทเนี่ย มูลค่าเส้นหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะ
เค้นสอบอยู่ห้าชั่วโมงสุดท้ายเธอยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงนะฮะ
ชื่อนางสาวพกาวันอายุยี่สิบสี่ปีนะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าของร้านนี่บอกว่าอยู่คนเดียวด้วยช่วงนั้นนะฮะ
แต่ก็เอกใจตรงนี้แหละแหมดูแบบสองเส้นเนี่ยดูไปดูมา
พอเอามาคืนเนี่ยป้ายห้อยเนี่ยมันไม่มีเส้นหนึ่ง

คุมตัวได้แล้วก็นำตัวไปโรงพักเนี่ย
ก็สอบเค้นอยู่นานสุดท้ายสารภาพนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปก็คือวิ่งราวทรัพย์นะครับ
ก่อนที่ทางคุณพ่อของเขาจะนำหลักทรัพย์ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท

ก็ต้องต่อสู้คดีอะไรกันต่อไปก็ว่ากันไปกันแล้วกัน
พยานหลักฐานต่างทางร้านเขามีกล้องวงจรปิดนั่นแหละ

เห็นเธอบอกว่าเธอมีปัญหาเรื่องเงินอะไรประมาณอย่างนั้น
โอ้โห แต่แหมมาทำกับร้านทองแบบนี้
ยังไงเขาก็จับได้อะเขารู้อยู่แล้วไหนทองจริงทองปลอม